คุณผู้ชมครับมีเรื่องชวนอึ้งแต่ก็น่าสงสารน่าเห็นใจ
คุณผู้ชมคิดไหมว่านกตัวหนึ่งมันจะสามารถเดินไปขอความช่วยเหลือจากคนได้
มันบาดเจ็บมันเดินโซซัสโซเซไปบอกมนุษย์มนุษย์ช่วยมันหน่อย
ไหน นี่อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากเจ้าหน้าที่แต่ตอนนี้มันอยู่ในกรงแล้ว
นี่ นกเพลิแกนหรือว่านกกระทุง นกอะไรอะ
ครับคือกู้ภัยเขาเล่าแบบนี้มันเดินโซซัดโซเซเข้าไปไปจุดรับแจ้งเหตุ
ที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาประจำพื้นที่อำเภอบ้านโพนะฮะมันบาดเจ็บที่ปากกับที่ขา
เจ้าหน้าที่เห็นมันก็เลยช่วยเหลือมันเอาตัวมันเข้าไปที่สมาคม
แล้วก็ประสานไปยังสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศูนย์คุ้มครองสัตว์ป่าศรีราชา
ส่งเจ้าหน้าที่มารับตัวเจ้านกเพลิแกน
ทำการรักษาแล้วก็ดูแลต่อไปนะครับ
นกตัวนี้มันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติ
สัตว์สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อย

คุณจะไปรักษาเองด้วยความที่สงสารมันเก็บไว้ไม่ได้

เป็นสัตว์หายากนะฮะตอนนี้มันหายากมากในประเทศไทย

เหมือนมันรู้ว่าถ้ามันไปตรงนี้จะมีคนช่วยมัน

เดาว่าเป็นสัญชาตญาณของเขาแหละ นะครับ